มีเจ้าของร้านตัดภาพเป็นระดับตำนานของหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ไปไปมาแกขึ้นป้ายแปลกๆขึ้นป้ายแปลก
คือรับสมัครคนงานเฉพาะแม่ม่าย

สาวสวยสามียังมีอยู่

เขตห้ามทารุณสามี
คุณสะดุดตาอันนี้ใช่ไหม คุณมี ใช่

กับอันนั้นด้านบน อันล่างเนี่ยเขานี่เขานำเสนออันล่างพอคุณพูดข้างบนเนี่ยผม
ไม่ถูกเลย กลัวเหมือนกัน อยากจะคุยกับอาบังได้ยัง พี่พี่เหมือนเป็นจิตแพทย์เลยนะ ค่ะ
โกบังนี่ท่านนี้เจ้าของร้านโกบังฮะ

อยู่ที่ควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

โกบังบอกต้องขึ้นป้ายแบบนี้เพราะอะไร

ร้านของผมเนี่ยใหญ่โตแล้วก็มีลูกค้ามากมาย
แต่ที่ผ่านมาลูกจ้างบางคนเนี่ยเขามีสามี
พอมีสามีแล้วบางครั้งบางคราวทะเลาะกับผัวเอาพูดง่าย
ทะเลาะกับผัวเอ้ย ไม่มาทำงานว่ะ หงุดหงิด
หรือบางทีเย็บปากถักร้อยทะเลาะกับผัวเย็บเกิน

คิดมาคิดไปลองนึกดูถ้าหากเอาเราเป็นที่ตั้ง
หากใจเราสงบเนี่ยงานมันก็จะออกมาดี
โกบังแกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
หาคนที่เป็นแม่ม่ายมาเป็นลูกจ้างดีกว่า
ทำไมอะพวกแม่ม่ายเป็นลูกจ้างคือ
ผัวไม่กวน ไม่ทะเลาะกับใคร

แม่ม่ายมีมาแล้วเฉยชิว

ทำงานก่อนดีกว่าโกบังเทเลอร์บูติก

ขวามือติดไว้เรียบร้อย หลายคนบอก

มีคนมาสมัครเป็นแถวเป็นพืชเลย
โกบังว่าอย่างนั้นฟังโกบัง

ลูกน้องมันเป็นพวก

ครอบครัวมาทำมันทำอยู่ไม่นาน

พอมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็เลย
ตัดสินใจว่ารับแม่ม่ายไปเลย
ไม่มีปัญหา ยุ่งยากอะไร

เรียกว่าโอทีก็มันทำได้

ก็อาจจะทำยังไม่นานเลยตัดสินใจว่า

โกบังนี่เป็นนักวางแผนกลยุทธ์ได้เลยนะ
ขนาดว่าจะรับสมัครงานยังมีแผนกลยุทธ์ค่ะ

นี่ที่จังหวัดอะไรนะหาดใหญ่สงขลานะฮะ

ร้อนแรงยิ่งกว่านี้เดี๋ยวเชิญติดตาม